สำหรับครอบครัวสายฮาอย่างกุ๊บกิ๊บสุมนทิพย์
วันนี้เป็นวันเกิดของคุณแม่ของกุ๊บกิ๊บ
หลายคนคงได้เห็นความน่ารักในบทบาทของคุณแม่
ของกุ๊บกิ๊บเองที่ต้องดูแลน้องเป่า
รวมไปถึงบทบาทอีกบทบาทหนึ่ง

จะบอกว่ากุ๊บอิ๊บเองก็ทำหน้าที่เป็นลูกคนหนึ่งได้ดีทีเดียวนะ
ถือว่ากุ๊บกิ๊บเองก็เป็นคนที่รักคุณแม่มาก
แล้วก็ดูแลคุณแม่กระตันยูคุณแม่ตลอดเวลาเช่นเดียวกันนะคะ
ในวันนี้แหละอย่างที่บอกไปเป็นวันเกิดของคุณแม่ค่ะ
กิ๊บก็มีการโพสต์ภาพสวมกอดคุณแม่ของเธอ

ปีนี้เขาไม่ได้ไปฉลองกันที่ร้านอาหารหรือว่ามีปาร์ตี้แบบเหมือนทุกปี
แต่ว่านอนอยู่บนเตียงคุณแม่ไม่สบายอยู่

เธอโพสต์ข้อความเป็นภาษาอังกฤษค่ะ
ประมาณว่าทุกเช้าที่เธอตื่นมาเนี่ยเธอขอบคุณเสมอเลย
มีแม่คอยดูแลเธอมาอย่างดีที่สุด
ดูแลด้วยหัวใจด้วยความรักและความอบอุ่นที่มีให้เธออย่างมากล้นนะคะ
คุณแม่คือคนเดียวที่รักเธอโดยไม่มีเงื่อนไข
แม่เป็นแม่ที่น่ารักของเธอเสมอสุขสันต์วันเกิดรักแม่ค่ะ
แล้วก็ตามด้วยข้อความภาษาไทยต่อด้วย
บอกว่าถึงปีนี้เราจะไม่ได้ฉลองก็ไม่เป็นไรนะแม่
รีบหายรีบเข้มแข็งสู้กับทุกสิ่งแล้วออกไปมีความสุขกันนะแม่

ดูแลแม่เหมือนที่แม่ดูแลกิฟตอนเด็กวันเกิดปีนี้นะคะ
ก็ได้แต่วอนขอให้พระนะคะ

ให้แม่มีสุขภาพที่แข็งแรงแม่จะต้องหายแม่จะต้องดีขึ้น
เชื่ออย่างนั้นรักแม่นะคะ
ซึ่งก็มีแฟนคลับรวมไปถึงพี่น้องในวงการนะครับ
ว่าจะเป็นเนยโชติกาแม่แก้วสุดารัฐ
คุณแม่ของพระเอกหนุ่มณเดชนคุกิมิยะก็มาส่งกำลังใจให้ด้วย
แล้วก็อวยพรให้คุณแม่ของสาวกุ๊กกิ๊บหายป่วยไวค่ะ
เพราะว่าอย่างที่เราทราบกันดีนะคะว่าตอนนี้คุณแม่ของกุ๊บกิ๊บเนี่ย
หลังจากเข้ารับการผ่าตัดมะเร็งปอดระยะแรกเมื่อต้นสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะ
ส่วนทางด้านลูกเขยอย่างบี้ทัศภาคเองก็โพสต์รูปวันแต่งงานค่ะ
พร้อมด้วยข้อความสุขสรรค์วันเกิดคุณแม่สุดที่รักอีกคน
ขอบคุณคุณแม่ที่ดูแลและก็รักผมเหมือนลูกอีกคน
ผมจะรักแม่แล้วก็คิดถึงแม่มาก
จะรีบกลับไปหาให้รีบหายด้วยนะคะ
ก็เป็นกำลังใจให้กับกุ๊บกิ๊บแล้วก็ครอบครัวด้วยนะคะ

เป่าแต่งตัวเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ ค่ะ
มีพลังสงสัยจะส่งกำลังใจให้กับคุณยาย

แล้วก็จุ๊บไปที่มือคุณยายด้วยบอกให้คุณยายหายไว
รูปนี้น่ารักมากๆครอบครัวคนนี้น่ารักอยู่แล้ว

เราสองคนก็เป็นกำลังใจส่งไปให้ถึงขอบเตียงเลยค่ะ